เป็นโฟล์ก แลมโบคันนี้เนี่ยค่ะมันเป็นชื่อใครครอบครองอะคะท่านคะ ชื่อชื่อใน

รถที่ รถทะเบียนนี้เป็นของ

ธัญรัตน์เป็นเป็นผู้หญิงนะ

ทะเบียนอยู่ลำพูน แต่แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเป็นทะเบียนลาวที่มีการสวมทะเบียน ผมว่าใช่นะ ตอนนี้ทราบว่าที่สถานะประชา

ชนเรายึดไว้เป็นพันคันเลย กระจายอยู่เยอะมาก
ไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้าน แต่จะพยายามทำให้ถึงพันล้าน
เพราะว่าถ้ารถเป็นพันคันเนี่ยคุณลองคิดดูเลย

บวกกับทรัพย์สินบ้านช่องโรงแรม อสังหาริมทรัพย์ที่แพงๆรีสอร์ท
เรายังไม่เจอนะเรือยอด เครื่องบินอาจจะมี
เด็กๆ เครือข่ายของนายไซสนะดูเหมือนว่ามันโยงใยไปถึงวงการไฮโซต่างๆนะคะมีมีวงการในวงการต่างๆมีเครือข่ายของเขาเยอะไหมคะ

เราดูจากเราดูจากรสนิยมการใช้ยานพานะ
รสนิยมการอยู่ในสังคม พบพวกดารา ดาราหลายท่านก็ อับยา
อันนี้เป็นข่าวทั่วไปไม่ได้ไม่ได้โจมตีใคร เพราะนั้น ไม่แปลกอะ
ที่คนพวกนี้จะอยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็สามารถสัมผัสยากันได้นะครับ
แล้วก็ ดารา ผู้มีฐานะหน้าตาทางสังคม
ก็ ทำให้คนบางคนที่มีสตังค์แล้วไม่มีชื่อเสียงมีชื่อเสียงได้
เป็นเรื่องปกติ เพราะเขามองเรื่องการตลาดเป็นหลัก แล้วบุคคลเหล่านี้เนี่ยค่ะจะมีความผิดในข้อหาอะไรบ้าง
ผมว่าตอนนี้ก็คือสมคบเป็นหลัก

ตอนนี้คือเราพบแค่ว่าทรัพย์สินที่เกี่ยวข้อง
หรือว่าไปมีส่วนร่วมในการขายยาอะไรด้วยไหมครับ
เกี่ยวข้องคงคงยังไปไม่ถึง
แต่วันดีคืนดีเบนซ์มีลัมโบกินี่ของชัยชนะคันนี้ มาได้ยังไง

หากเบ้นมีเอกสารยืนยันชี้แจงว่าการได้ลัมโบกินี่มาเนี่ยได้มาด้วยความถูกต้องหรือยังไงก็ตาม ก็อย่าหนีดิตอนนี้หนีทำไม
ล่ะมาสิเอามาเรา

แต่ตอนนี้คุณหนีคุณหนีไปตั้งแต่ตี
หนึ่งอะ คุณก็รีบมาได้แล้ว เราก็รอนานแล้วนะครับ
ถ้าเราออกหมายเรียกเขาไม่มาสองครั้งเราก็ออกหมายจับ ไม่เป็นไร
คุณไม่แสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะฉะนั้นคุณจะคุณจะถูกเราตามมากขึ้น
สื่อมวลชนก็จะต้องอยากจะรู้มากขึ้นคุณจะต้องถูกขุดคุยมากขึ้น
คุณไม่ได้หลับได้นอนแน่เหมือนซึ่งผมก็ไม่ได้หลับได้นอนที่ตามคุณเหมือนกัน

เราต้องการให้ลูกหลานเราอยู่เย็นเป็นสุข
คนพวกนี้ทำลายลูกหลานทำลายครอบครัว ของพวกเราที่หาเช้ากินค่ำมานานแล้ว
เอาเงินของคนจนไปซื้อรถหรูแล้วมาอวดคนจนอีก
มันเหยียบย่ำหัวใจเราเกินไปแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นผมยืนยันว่าผมจะทำให้มันจนยิ่งกว่าขอทานให้ได้
มันยังสรุปไม่หมดแต่ตอนนี้
ตอนนี้เนี่ยเรา เราไปเจอกับเมียบอยแล้ว
เมียบอยแล้วเจอรถฮอนด้าป้าย

เมียบอยไม่มีอาชีพอื่นเป็นแค่เด็กเสิร์ฟ
แถวนวมินตัวบอยเราจับเราจับไง
ตัวบอยไง ค่ะ ไม่ตัวอย่างตัวบอยเนี่ยเขามีอาชีพอะไรแล้วทำ ตัวบอยก็มันก็เดินยางอะ
ใช่ใช่ใช่แต่ไอ้ตัวเนี้ยรายใหญ่นักค้ารายใหญ่ของ

เห็นว่าเห็นว่าเป็นอย่างนี้นะเด็กนะไม่ใช่ บอยเป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างไซสนะกับ
เบน บอยทำหน้าที่จำหน่าย กระจายยา และเอาทรัพย์สินมาให้คนอื่นฟอก
ชัดเจน อะไรจริงบอยกับเบนซ์นี่คือมีส่วนในยาเสพติดด้วยไหม ไม่ก็ไม่
ไม่ใช่ก็ไปรู้จักกันทำไม

ไม่รู้จักแล้วคุณไม่มาคุณให้แม่คุณรับโทรศัพท์แล้วคุณไม่มา

เราขยันอยู่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องหลับต้องนอนกัน

ตอบแน่นอน ตอบที่มาที่ไปที่ที่มาอยู่ด้วยกัน
เราต้องตอบให้ได้ว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
ถ้าเขาตอบไม่ได้เขาสมคบนะ

ครองเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบนะ
แต่ต้องไปตรวจสอบถึงว่าเขาจดทะเบียนกัน
ด้วยไหมครับหรือว่าไม่เกี่ยวครับ

ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันแล้วนี่
ทุกคนรู้เนี่ยถามว่าสังคมสังคมยอมรับไหม
เขาก็พูดในสื่ออยู่แล้วเนี่ยว่าเขาท้องอะเขาท้องกับใครอะ
ตรงนั้นก็ขึ้นศาลได้ก็บอกแล้วเนี่ยว่ารับไม่รับ

เขาคงตอบได้ไม่เต็มที่นะ

ผมเชื่อว่าผู้หญิงเขาก็คงงงเหมือนกัน

จะเข้าไปเกี่ยวลึกก็เพียงแต่แค่ว่า
ตกบันไดพลอยโจรไม่เป็นไร
มันหลอกอยู่แล้ว ไม่หลอกก็จะได้ดาราเหรอ
ว่าในก่อนหน้านี้ก็บอกว่าให้รู้จักกันมานานแล้ว ผมก็

ก็พูดได้ ผมก็พูดได้
ก็บอกแล้วไง เล่าตาขุนสาเนี่ย
ยังเด็ก เป็นนักผลิต
เหมือนกับเราไปซื้อสินค้ามาแล้วเราก็ดูว่าสวย
เราก็มาขายคนในชุมชนใหญ่ก็ชอบ

ผู้ค้าตรงกลางคือดิลเลอร์เนี่ยจะทำตลาดและขายได้มากกว่า
เพราะฉะนั้น พวกนี้
ต้องหาตลาดตลาดที่ได้เงินมากที่สุด
คือตลาดที่อยู่ในวงการ บันเทิงในสังคม
ที่มีชื่อเสียงเพราะว่าพวกนี้มันต้องได้หน้าตาด้วย
ไม่งั้นไม่มีใครคุ้มครองไม่มีใครรู้จัก

ถ้าคนไม่ดีมีคนเดียวเราจบไปแล้วสบายแล้วไม่ต้องทำอะไรกันมาก
มันเยอะเพราะอะไรที่ได้มาง่าย
แล้วคุณตอบไม่ได้สังคมปัจจุบันเนี่ยเขาตรวจสอบคุณแล้วนะ
บอกให้รู้ก่อนเพราะฉะนั้นมาเป็นคนดีเถอะ
คุณอย่าทำร้ายลูกหลานเรามากกว่านี้เลย นะครับ